คนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจ
คนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
นะครับร้องจบไปแล้วนะครับช่วงที่ร้องนี่เหมือนไม่มีความกดดันอะไรเลยนะครับหน้าตายิ้ม
แย้มแจ่มใสตามลีลาของเพลงเลยแต่พอเพลงจบเท่านั้นแหละ ความกังวลเกิดขึ้นเหรอคะติ๋วหรือไงทำไมอะลูก มันมันร้องไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่รู้ มันเร็วเนอะ
มันม้วนไปแบบผึบไปเลยอะ
ระหว่างที่ติ๋วร้อง โยเองเขาก็ ร้องตามไปด้วยนะ

เห็นน้าเขาร้องค่ะ
เห็นอาติ๋วร้องก็เลยร้องตาม

เต้นบ้าง

ใครอยากดูเอาขอเสียงปรบมือหน่อย
โยยืนขึ้น
ตาตาตาตาตาตาตาตา ใจมี แหม
อันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณโลกโซเชียลนะฮะที่ ทำให้เด็กขนาดนี้เต้นได้

สดใสมากเลยนะคะ
มามาฟังคำเฉลยที่สุดแสนตื่นเต้นกันค่ะ
เงิน แปดหมื่น บาท
หมายที่ตั้งไว้กับคำเฉลยนี้ค่ะ

เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
ติ๋วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
ติ๋วร้อง
ร้อง
ร้อง ผิดครับ
ผลออกมาคือร้องผิดนะฮะ

เป็นเพลงที่ผู้แข่งขันเราใช้สิทธิ์ตัวช่วยนะครับ

ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง

แต่กติกาก็ต้องเป็นกติกา
อย่างที่เป๊กบอกวันนี้ผิดหนึ่งจุด
แต่เป็นหนึ่งจุดที่กล้าหาร
เป็นหนึ่งจุดที่เข้มแข็ง
เป็นหนึ่งจุดแห่งความกล้าตัดสินใจด้วยวัยเพียงแค่นี้

ว่าตอนนี้ใจติ๋วเป็นยังไงบ้าง
ดีใจดีใจบนเสียใจค่ะ

เพราะว่าเหมือนว่าก่อนมาหนูก็ไม่ได้มีอะไรเลย
แล้ว หนูมีเงินสามหมื่นอย่างนี้
อย่างน้อยก็ให้แม่ปลดหนี้ค่ะ

แล้วตอนนี้ติ๋วมีสามหมื่นเอาไปให้แม่ปลดหนี้
และตอนนี้ติ๋วก็มีเงินที่สะสมไว้ค่ะ

สามหมื่นบาทนะครับรับไปสามหมื่นบาท
เป็นเงินที่สะสมมาในเพลงที่สี่นะครับ
หกหมื่นบาทก็คือร้องผิดในเพลงที่ห้า
เงินที่สะสมเราจะหักออกครึ่งหนึ่งนะครับ
เหลือสามหมื่นบาทครับ
ติ๋วอยากบอกอะไรพ่อกับแม่บ้าง
อยากบอกว่า ดีดีใจวันนี้ค่ะ
ดีใจที่ได้ปลดหนี้ให้แม่

อยากบอกลูกว่าไม่ต้องเสียใจลูก
เดี๋ยวมีโอกาสทีหลังก็มาอีกก็
แล้วก็สู้ไปลูก
เรื่องเงินเรื่องอะไรก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอก

ที่ต่อไปที่หลังมาอีกก็ต้องสู้

รายการของเรามีหลายรสชาติทีเดียว
มีทั้งความสำเร็จความยินดีความเสียใจ
ความตื้นตันความผิดหวังความสมหวังนี่แหละครับชีวิตของคนชีวิตของ
มนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ

อยากขอบคุณทางรายการนะคะที่แบบ
เปิดโอกาสให้ทุกคนที่แบบ แบบ

แบบบางคนก็อาจจะแบบยิ่งกว่าหนูด้วยอย่างนี้ค่ะ

สร้างหลายอย่างในรายการนี้
ถ้าไม่มีหนูก็ไม่รู้จะ
ไปหาทางไหนมาปลดหนี้ให้แม่ได้อะค่ะ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่อยู่ในห้องส่งนี้
ที่เป็นกำลังใจให้หนูค่ะ

ขอบคุณค่ะ

ก่อนจะลากันไปพี่เป๊กอยากจะบอกติ๋วอย่างนี้ค่ะ
ความผิดพลาด ของมนุษย์

คนที่ไม่ลงมือทำอะไรเลยสิคะ

คนที่ลงมือทำย่อมมีผิดพลาด

และวันนี้ความผิดพลาดของติ๋วสวยงามค่ะ
ขอบคุณความสวยงาม นะครับขอบคุณนักสู้ชีวิตของเรานะครับ

ก็มาติดตามเป็นกำลังใจ

ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

มายังไงชีวิตของเขาจะเป็นอะไรนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีนี้แห่งเดียวเท่านั้นนะครับ

เรื่องราวดีแบบนี้มีให้ชมกันได้นะครับ

ข้มข้นต่อเนื่องทุกวินาทีค่ะ

เกมต่อชีวิตค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ

วันนี้ดีใจนะคะที่ได้ปลดหนี้ให้แม่ได้ค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มแม่ที่ไม่ได้เห็นมานานแล้วประมาณสี่ปีค่ะ
ต้องขอขอบคุณรายการดีๆแบบนี้ที่เปิดโอกาสให้หนูได้มาทำเพื่อครอบครัวนะคะขอบคุณค่ะ
ทุกวันนี้หนูอยู่กับปู่กับย่าแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีกสามคนค่ะ
เขาเป็นลูกของอาค่ะพ่อแม่เขาแยกทางกันค่ะ
ชีวิตของหนูนะคะ พอพ่อเสียได้ประมาณ ยี่สิบ วันแม่เขาก็ไปมีแฟนใหม่ค่ะ
หนูก็เสียใจแต่ว่าไม่โกรธเพราะว่าเขาเป็นแม่ของหนูค่ะ
นี่คือบ้านที่พ่อกับแม่และตัวหนูเคยอยู่ค่ะ บ้านความทรงจำค่ะ
หนูเคยมีความสุขที่บ้านหลังนี้ค่ะ ตอนนี้ได้รื้อไปแล้วค่ะ
ย่าไม่มีเงินเลี้ยงพวกหนูก็เลยต้องเอาที่ดินแปลงนี้ไปจำนองสองหมื่นค่ะ
ถ้าพ่อดูอยู่หนูอยากจะบอกพ่อว่าหนูจะเอาที่ดินแปลงนี้คืนค่ะ